คดีเรื่องการครอบครองนาฬิการูของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
โดยไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเอาไว้
คณะกรรมการปปช นัดให้มาฟังวันพรุ่งนี้นะครับ
ว่าจะดำเนินการตรวจสอบอย่างไรต่อไป
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
เตรียมลงมติกรณีครอบครองนาฬิการู
ของผลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงในวันพรุ่งนี้
หลังที่ประชุมอ้างว่าต้องการให้ปปชทุกคน
มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเนื่องจากเป็นคดีสำคัญ
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าอาจจะตีตกสำนวนในที่สุด
หลังไม่ได้รับความร่วมมือจากบริษัทนาฬิกาและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ต้องระมัดระวังการพูดจาของนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่อย่าลืมว่าผมเป็นหัวหน้าคอสชด้วยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าร้ายนะหัวหน้าคอสช.
นะ ถ้าไม่งั้นก็ไม่สงบถึงขนาดนี้นะ
อย่าลืมมันสงบเรียบร้อยมากี่ปีแล้ว

นี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งปัจจัยสำคัญที่สุด
ประเทศไทยมันเดินหน้าได้ต้องสงบเรียบร้อย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ตัวเองไม่ได้มีตำแหน่งเพียงนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
แต่ยังมีตำแหน่งหัวหน้าคอสชอยู่ด้วย
หลังระยะหลังเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
และกล่าวพาดพิงหลายเรื่องแบบเสียหายหาย
พร้อมออกตัวแม้ไม่เก่งภาษาอังกฤษ
แต่สามารถสื่อสารให้ผู้นำต่างประเทศเข้าใจได้
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโยนเผือกร้อน
กรณีรถตุ๊กติดป้ายสนับสนุนให้คนรับเงิน
แต่ให้เลือกพรรคเพื่อไทยให้ไปถามกกต.ว่าขัดกฎหมายหรือไม่
ซึ่งประเด็นนี้ถูกนายพานทองแท้ชินวัตร
นำไปโพสต์ในสังคมโซเชียลว่าเจ้าของรถตุ๊ก
ไม่ได้ว่าใครอย่าร้อนตัวไป
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตระบุ

หากพาดพิงถึงบุคคลใดให้เสียหาย
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายอาญา
เพราะยังไม่ได้มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
ดีหลายหลายดี

มั่นใจไหมคะ

ประธานกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
เปิดศูนย์ประสานงานของพักที่จังหวัดน้องคายบอกว่า
สะเทือนใจหนักมากทำการเมืองมากว่า

วันนี้มีประชาชนเข้ามากอดและร้องไห้เพราะเศรษฐกิจไม่ดี
ส่วนที่พลเอกประยุทธ์เตรียมเอาผิดหากมีพรรคการเมืองใด
นำชื่อตัวเองและนโยบายรัฐบาลไปหาเสียงเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี
ขณะที่พักอนาคตใหม่จัดอบรมว่าที่ผู้สมัครสส.
แนะแนวทางหาเสียงและข้อกฎหมายที่บังคับใช้ในช่วงเลือกตั้ง
โดยมีว่าที่ผู้สมัครสสระบบแบ่งเขต
และแบบบัญชีรายชื่อเข้าร่วมสัมมนาอย่างพร้อมเพรียง
ในจำนวนนี้มีนายแพทย์เอกภพเพียรวิเศษ
ประจำทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
และนางสุภาพตินรัตน์หมอลำชื่อดังเข้าร่วมด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน